มีการปลาของใส่รถ ควบคุมฝูงชนนะครับ
เป็นขวดน้ำพลาสติกใส่น้ำ เจ้าหน้าที่ก็เริ่มประชิดตัว
ฉีดน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นการฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
เข้าไปข้างในนะครับ เป็นน้ำสีฟ้านะครับผม
เป็นน้ำสีฟ้าฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
เป็นน้ำสีฟ้านะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่า
ร่มเป็นสีฟ้าหน้าเดินเข้าประชิดกลุ่มผู้ชุมนุมอีกแล้วนะครับ
แล้วก็มีรถคันที่สองเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้รถน้ำสองคันเข้าประชิดกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เริ่มมีปล่อยเสียงสัญญานะครับ
แล้วก็เริ่มมีการ
เข้าประจันหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุม และตำรวจตระเวน
นะครับตอนนี้มีทั้งเสียงมีทั้งรถฉีดน้ำสองคันนะครับ
นี่เป็นภาพสดขณะนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เริ่มที่จะเข้าใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมมากขึ้นเข้าไปใกล้เรื่อยนะครับ
แล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เริ่มใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมผู้ชุมนุมก็เริ่มถอยออกไปนะครับ
นี่เป็นภาพคุณผู้ชมชัดชัดกันขณะนี้ ฉีดน้ำสี
มีการฉีดน้ำอีกคันหนึ่งแล้วด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพสดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
แล้วก็เริ่มมีการปะทะกันด้านหน้านะครับระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมมีการปลา
สิ่งของใส่กันด้วยนะครับ มีการปารั้วเหล็กนะครับคุณผู้ชมครับ
เหล็กเข้ามาใกล้กับสื่อมวลชนด้วยนะครับ เป็นการประทะกันทั้งสองกลุ่มแล้วนะครับ
ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและตำรวจแล้วก็มีการฉีดน้ำด้วยมีการปลาสิ่งของกันด้วยนะครับ
ฉีดน้ำกันอีกแล้วอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม
คราวนี้เป็นน้ำสีเขียวนะครับเป็นน้ำลักษณะสีเขียวและน้ำสีขาว
ฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ

มีการปลากันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ มีการปลาหมวกด้วยครับ
ปลาหมวกเข้ากลุ่มผู้ชุมนุม มีการจับกลุ่มด้วยนะครับ
ให้ทีมโล่จับกลุ่มนะครับถ้าเกิดมีการขัดขืน
นี่เป็นฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับ รูลวดเหล็กนะครับเนี่ย
คุณผู้ชมครับมีการยื้อรวดลวดเหล็กกันคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับการปะทะกันระหว่าง
กลุ่มตำรวจตะเวนชายแดนควบคุมฝุงชนตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บนะครับ
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหนึ่งนายนะครับได้ออกจากจุดตรงนี้ไปแล้ว
คุณผู้ชมมีการปลาหมวกเข้ามาด้วยนะครับ
นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศสดขณะนี้คุณผู้ชม
จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วนะครับระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่
มีการทั้งปลาสิ่งของ มีการประจันหน้า มีการทุบตีกันนะครับ
ผู้ชุมนุมบางคนก็ไม่อยากจะให้เกิดแบบนี้ขึ้นมีการพยายามพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
แต่ก็ยังคงมีการสกัดกั้นกันอยู่นะครับ ขณะเดียวกันก็สื่อมวลชนก็ต้องหลบมาหน่อยนะ
เพราะว่ามีการปลาสิ่งของกันจำนวนมากใส่กลุ่มตำรวจชุดควบคุมฝุงชนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มีการประกาศขอความร่วมมือกลุ่มผู้ชุมนุมเช่นเดียวกันนะครับว่าขอให้อยู่ในความสงบ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขณะนี้นะครับ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดเจนตอนนี้นะครับ นี่เป็นการประจันหน้ากันระหว่างสองกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ

ตอนนี้มีการเสริมกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาอีกแล้วนะครับ
มีการถอยล่นกันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสื่อมวลชน ทั้งตำรวจต้องถอยล่นกลับเข้ามานะครับ
เพราะมีการดันกันของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับตอนนี้ มีการปลาของเข้ามาใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องถอยสื่อมวลชนต้องถอยนะครับ
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ทางตำรวจประกาศให้เดินหน้าอีกนะครับ
ออกมาออกมาออกมา ตอนนี้ต้องให้สื่อมวลชนถอยมาก่อนนะครับ ออกมาออกมา
นี่เป็นภาพสดขนาดนี้นะครับเราจะต้องออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะครับ

นี่เป็นเจ้าหน้าที่ต้องถอยออกมานะครับแต่ก็ยังมีการประกาศให้
มวลชนออกมากลับบ้านนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามา
นี่เป็นภาพคุณผู้ชมได้เห็นกันชัดเลยนะครับ
การฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะฮะ มีการฉีดน้ำ
ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ยังไม่เข้าประจันนะครับ มีการเอาแผงเหล็กมากั้นบริเวณหน้ารถเอาไว้นะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่นะครับถอยล่นออกมาข้างหลังนะครับ ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนวิ่งกลับไปแยกปทุมวันนะครับ
นี่เป็นภาพให้คุณผู้ชมเห็น มีพระสงฆ์หนึ่งรูปนะครับมาอยู่ที่ประตูนี้นะครับ
พยายามขอยกมือไหว้ให้กับคนขับรถนี้นะครับ
หยุดน้ำมีการยกมือไหว้ แต่ว่าตอนนี้
ต้องวิ่งถอยไปกลุ่มผู้ชุมนุมวิ่งถอยกลับไปที่แยกประทุมวันแล้วนะครับคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดณขณะนี้ ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดเจนนะครับ
ตอนนี้รถเจ้าหน้าที่ ถอยร่นออกมาแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ถอยร่นเช่นเดียวกันนะครับ

นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนนี้โอ้ยมีการโยนก้อนหินใส่รถด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพสดนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นว่า
ตอนนี้สถานการณ์ ได้ เคลียร์ไปแล้วนะครับ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมถอยร่นกลับไปสี่แยกประทุมวัน ส่วนตำรวจควบคุมฝุงชน
หยุดอยู่กับที่โดยมีรถน้ำสามคันจอดอยู่บริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยามครับ
นี่เป็นภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
เศษซาก แผงเหล็ก
แล้วก็ร่องรอยของการปะทะกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ
จะเห็นว่าบนถนนคุณผู้ชมสีน้ำเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ
แล้วก็มีการเอาแผงเหล็กมาตั้งอยู่ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมเอง
ตอนนี้ถอยไปด้านหลังแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดู
สีของน้ำที่อยู่บนถนนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นสีน้ำเงิน
แล้วก็มีเศษขยะเศษร่มแผงเหล็กนะฮะ
ที่เมื่อกี้มีการปะทะกันตั้งอยู่ ส่วนเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็
กลับถอยร่นไปด้านหลังนะครับ กลับถอยร่นไปด้านหลังเพื่อตั้งขบวนกันใหม่
แล้วก็มีรถน้ำนะครับเข้ามาเสริมอีกประมาณสองคันด้วยกัน
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดขนาดนี้เลยนะครับ
ตอนนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุม บางส่วนก็เดินกลับมาที่
บริเวณจุดปะทะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
บางส่วน มีการถือทรโคง เข้ามา พูดนะฮะ
ใส่กลุ่มตำรวจ นี่เป็นภาพสดขณะนี้คุณผู้ชม
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมเนี่ยฮะทางสะพาน ลอยขึ้น
สถานีบีเอสสยามมีกลุ่มเจ้าหน้าที่ ตำรวจควบคุมฝูงชนมาปิด
พานแล้วนะครับไม่ให้กลุ่ม มวลชนขึ้นไป
ถือได้ว่าตอนนี้บริเวณนี้เจ้าหน้าที่ได้เคลียร์บางส่วนแล้วนะครับ
ว่าจะเป็นทางเดินทางข้างฟุตบาทที่ให้กลุ่มมวลชนออกจากพื้นที่
ตอนนี้รถน้ำได้ถอยหลังไปแล้วครับคุณผู้ชม รถน้ำได้ถอยหลังไป
จะเห็นได้ว่าด้านหน้ารถมีเศษเก้าอี้นะฮะถุงพลาสติก ที่กลุ่มมวลชนปลาเข้าใส่
คุณผู้ชมตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ ได้ เดินออกมา
อยู่หน้ารถอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะตั้งขบวนกันใหม่
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มสื่อมวลชน
ทั้งไทยและเทศจำนวนมากอยู่กันตรงนี้นะครับ
ทุกคนจากกะสายตาดูทุกคนปลอดภัยนะครับ
ทุกคนปลอดภัยแต่เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่บางคนบาดเจ็บเนื่องจากการปะทะกัน
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมผมยังไม่เห็นนะครับว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมบาดเจ็บด้วยหรือไม่
แต่ตอนนี้กลุ่ม ผู้ชุมนุมเริ่มกลับมาที่ จุดเดิมแล้วนะครับ
เริ่มทยอยเดินทางมากันบ้าง มาดูความเสียหายนะฮะ
แล้วก็มาตั้งแผงเหล็กกั้นกัน
คุณผู้ชมครับให้ดูภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับ
รถน้ำนะครับรถน้ำที่คุณผู้ชมฉีดน้ำแล้วมีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ตั้งแถวอยู่บริเวณถนนพระรามที่หนึ่งด้านหน้าห้างสยามเซ็นเตอร์
แล้วก็เยื้องสยามภารกอนนะครับทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นต้องพากันล่าถอยออกมา
เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บจากแก๊สน้ำตาที่เกิดขึ้นทำให้มีการแสบหน้าแสบตากัน
โดยต้องรีบหาน้ำป่ามาล้างหน้าทำให้ทั้งหมดนั้นต้องล่าถอยออกมา
ตั้งแถวบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับบริเวณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่กลุ่มมวลชน
มาตั้งแถวอยู่บริเวณจุดนี้แล้วโดยกลุ่มของมวลชนนั้นมีการนำเอารั้วเหล็กของที่ต่าง
กั้นถนนไว้ไม่ให้ตำรวจนั้นสามารถเข้าไปได้บริเวณตรงจุดนี้คือบริเวณด้านหน้าห้าง
ภาพยนตร์ลีโดนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมที่กระจายออกมาจากบริเวณสี่แยกประทุมวัน
เริ่มที่จะมาสู้ขออภัยครับเริ่มที่จะมาประชิดตรงแนวนี้ไว้เพื่อที่จะมีการ
เฉินหน้ากันกับตำรวจที่อยู่บริเวณด้านใต้ของห้างสยามพารากอนบ้านด้านใต้ของรถไฟฟ้า
บีทีเอสนะครับคุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนเมื่อสักครู่นี้คือ
เมื่อไม่กี่ประมาณห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ย
ทางตำรวจนั้นมีการเชิญให้ทุกคนเนี่ยออกไปจากพื้นที่
ก่อนที่จะมีการยิงแก๊สน้ำตากันเกิดขึ้น
เราไม่ทราบนะครับว่าปริมาณที่ยิงเนี่ยมีกี่ลูก
แต่ทำให้กลุ่มมวลชนที่ปะทะกันกับตำรวจที่อยู่บริเวณด้านหน้านั้น
ทำให้ต้องร่นถอยออกมาเนื่องจากบาดเจ็บจากอาการแก๊สน้ำตาที่เกิดขึ้น
ตอนนี้อารมณ์ของมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้คุณผู้ชมครับจะเห็นนะครับว่า
วลชนนั้นค่อนข้างที่จะเกิดความโกรธแค้นที่ตำรวจนั้น
ต้องบอกว่ากลุ่มมวลชนจะคิดว่าตำรวจนั้นอาจจะใช้ความรุนแรง
กลุ่มมวลชนที่มาชุมนุมบริเวณตรงจุดนี้
คุณผู้ชมครับณตอนนี้บริเวณที่ใต้แยกประทุมวันนั้น
มีการยุติการชุมนุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำให้กลุ่มมวลชนต้องพากันรีบถอยออกมาอยู่บริเวณด้านหน้าห้าง
ภาพยนตร์ลิโดนะตรงนี้
แต่กลุ่มมวลชนบางส่วนคุณผู้ชมครับก็ มีการกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บางส่วนนะครับทำให้บางส่วนนั้นต้องมาอยู่บริเวณจุดนี้
ตอนนี้ทางกลุ่มมวลชนเนี่ยไม่ต้องการให้เด็กแล้วก็ผู้หญิงมาอยู่บริเวณแนวนี้นะครับ

มีกลุ่มมวลชนที่เป็นผู้ชาย
คุณผู้ชมครับหากมีความคืบหน้า